มีเหตุการณ์ฆาตกรรมนักธุรกิจหญิงในพื้นที่
จากปมปัญหาเรื่องของหนี้สินเพราะว่ามีหลักฐานเป็นภาพวงจรปิด
คนที่ก่อเหตุก็เป็นคนรู้จักและเป็นเพื่อนบ้านกับผู้ตาย
เป็นหนี้อยู่สี่แสนบาทไม่มีเงินใช้ก็เลยต้องขายบ้านมาใช้หนี้
คงจะโกรธแค้นก็เลยก่อเหตุขึ้นมาติดตามจากรายงานครับ
นี่คือสภาพศพของนางสาวรักคณิสรจารุพัฒน์กิติโชติอายุ ห้าสิบหก ปี
เจ้าของธุรกิจเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ถูกฆ่าตายคาบ้านพัก
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์คนร้ายลงมืออย่างโหดเหี้ยม
แทงตามร่างกายหลายบาดแผล สิ้นใจตรงอ่างล้างจานในบ้าน
และยังมีนายรุจิภาสโชติธรรมอายุ ยี่สิบสอง ปี ลูกบุญธรรมถูกมัดมือและทำร้าย
จนต้องหนีกระเสือกกระสนไปขอความช่วยเหลือจากข้างบ้าน
เหตุเกิดเย็นวันที่เก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ภายในบ้านยังพบร่องรอยการต่อสู้และรื้อค้นทรัพย์สิน
สร้อยทองคำหนักสองบาทที่ผู้ตายสวมใส่หายไป
รวมทั้งสร้อยคอทองคำของผู้บาดเจ็บอีกสองบาทก็หายไปเช่นกัน
คดีนี้ตำรวจลงพื้นที่แกะรอยมือฆ่า
ได้จากภาพกล้องวงจรปิดตรงข้ามบ้านคนตาย
ขณะคนร้ายขี่จักรยานยนต์หลบหนีออกจากบ้านหลังก่อเหตุ
ซึ่งเป็นบ้านเพื่อนบ้านที่รู้จักกันกับผู้ตาย
ล่าสุดตำรวจออกหมายจับนายชโนไทยวงแสงหรือนายโนอายุสามสิบเจ็ดปีและออกตามล่าตัว คณิษฐาสินธรรมแฟนของผู้ตายให้รางวัลนำจับคนร้ายจำนวน หนึ่งแสนบาทคณิษฐาบอกว่า
คนร้ายไม่เคยสำนึกบุญคุณทั้งที่ก่อนหน้านี้
นางสาวรักคณิสรให้ความช่วยเหลือนายโนมาโดยตลอด
เคยให้เงินแปดแสนบาทไปลงทุนทำธุรกิจน้ำดื่ม

ขณะที่รุจิภาสโชติธรรมลูกบุญธรรมที่รอดชีวิตยืนยันว่า

ชนวนก่อเหตุเกี่ยวกับหนี้สิน สี่แสนบาท

กระทั่งเลือกลงมือก่อเหตุตอนที่ผู้ตายอยู่บ้านเพียงลำพัง
แต่เคราะห์ซ้ำเขากลับมาบ้านพบผู้ก่อเหตุ

และให้โอนเงินจำนวน ห้าแสน บาท
จึงต้องทำตามและร้องขอชีวิต

ผมก็เลย ต้องฟาดเขากลับ

จริงตอนนั้นเราพยายามขอชีวิตจากเขาไหม

คือ พี่พี่จะไม่ทำอะไรผมจริงๆใช่ไหม

แต่เอาจริงก็แอบก็แอบเผื่อใจเอาไว้แล้ว
เขายืนยันกับผมแล้วว่าเขาฆ่าป๊าไปแล้ว

แล้วผมก็บอกว่านั้นผมก็ได้มรดกของเขาแล้ว

ป๊าผมตอนนั้นน่าจะยังไม่ตายอะครับ

เพราะว่าเขาเป็นหนี้ป๊าผมอยู่สี่แสนกว่าบาท
แล้วเหมือนกับเขาต้องขายบ้านเพื่อมาใช้หนี้ป๊าผม ศพของนางสาวรักคณิศรญาตินำมาตั้งบำเพ็ญกุศลท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจมีคนรู้จักมาร่วมรดน้ำศพด้วยความอาลัยระหว่างพิธีรดน้ำศพนางสาวคณิษฐาร้องไห้เสียใจตลอดเวลาเดินมาจับกรอบรูปหน้าศพฟุบกอดจับมือศพอย่างอาลัยมีพ่อแม่ของผู้ต้องหาเดินทางมารดน้ำศพร่ำไห้ขออโหสิกรรมคนตายกับสิ่งที่ลูกชายทำไว้
ด้านตำรวจยังคงออกแกะรอย

นายโนที่คาดว่าหลบหนีไปไม่ไกล
รอวันกลับมารับโทษทันตามกฎหมาย
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน